ทีนี้คุณผู้ชมเวลาเราได้ยินเสียงเพลงชาติเนี่ย

มันก็เคารพทงชาติเหมือนกับคนเลยค่ะ

พี่คิดว่ามันรู้เรื่องหรือว่าเป็นเพราะว่าฟลุ๊ก

หรือว่าตามธรรมชาติของมันมันคุ้นเสียงอะไรที่มันมาซ้ำแบบนี้
เจ้าของลองทดสอบเปิดเพลงชาติไทยในยูทูป
พฤติกรรมเหมือนเดิมเลยยืนตรงแล้วก็อย่างนี้

ใช่ค่ะแต่ถ้าเปลี่ยนเพลงไม่ทำ

เปลี่ยนเพลงไม่ทำนะไม่กระดิกไม่หือไม่อือ

เจ้าของคือคุณรุ่งนภาธีระชัชวาน
อายุหกสิบสี่ปีมันอยู่ที่ไหนอยู่ที่สุรินทร์ค่ะ
พอถึงเวลาแปดโมงเช้าหกโมงเย็นปุ๊บมาแล้วมาหน้าจอทีวีแล้ว
มายืนเคารพทงชาติแล้วก็ร้องเพลงแบบเมื่อสักครู่นะคะ
คุณรุ่งนภาเธอบอกว่าเลี้ยงสุนัขไว้ทั้งหมดสามตัว
แต่ละตัวจะมีลักษณะพฤติกรรมนิสัยแตกต่างกันไป
เพิ่งเอามาเลี้ยงได้สองอาทิตย์แสนรู้มากเลยนะคะ
คือเวลาเพลงชาติดังเนี่ยเอามาแล้วกระดิกหางมาแล้ว
มายืนหน้าจอทีวีแล้วเห่าหอนประหนึ่งว่าร้องเพลงชาติแบบนี้
หมาที่บ้านปุ้ยก็ไม่ได้เป็นแบบนี้นะ

ขอรับทันที ใช้ความคุ้นชินนะคะ